จะพาคุณผู้ชมไปแต่ว่าคนที่จะพาไปคือน้อง
น้องจูด้ง หนุ่มคนนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมไปกินผัดไทย อ๋อจูด้ง ครับ
ร้านนี้นะไม่ธรรมดาสูตรเด็ดเคล็ดลับเขาดีจริงนะ
จะอยู่ที่ไหนอร่อยเพียงใดติดตามกับจูด้งในช่วง ตลอดกิน
อากาศดีจริงๆเลย สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับผมจูด้งครับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดสดเทศบาลสองจังหวัดพิจิตรนั่นเองครับ
และตอนนี้ครับผมเดินตลาดมาได้แป๊บหนึ่งโอ้โห หิวมากเลยครับ
อยากจะกินผัดไทยไม่ก็ก๋วยเตี๋ยวแต่ว่านะครับสูตรเด็ดของร้านไหนเนี่ยจะเด็ดที่สุด

เพราะฉะนั้นแล้วต้องไปถามพ่อค้าแม่ค้าแถวนี้แหละครับว่าร้านนั้นอยู่ที่ไหน

แม่เคยดูตลอดข่าวไหม เคย

โอ้โหคุณแม่คุณแม่จำได้

อยากจะกินผัดไทยแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวที่มันสูตรเด็ดสูตรโดนนะครับ

ร้านสูตรแม่ให้มาค่ะ
ค่ะสูตรแม่ให้มาค่ะ

ถึงแล้วครับ ร้านสูตรแม่ให้มา
เดี๋ยวไปหาเจ้าของร้านข้างในกันดีกว่าครับ
สวัสดีครับ

ทำไมถึงต้องตั้งชื่อสูตรแม่ให้มาฮะ
สูตรแม่ให้มาเพราะว่าแม่ให้สูตรมาเลยค่ะ อ๋อเฮ้ย

แล้วผัดไทยของเราเนี่ยต่างจากที่อื่นยังไงฮะ

ที่สำคัญไปกว่านั้นเห็นบอกว่าใส่เหมือนกับท็อปปิ้ง

ผัดไทยใส่หมูแดง
นอกจากหมูแดงเอ๊ะผมเหมือนเห็นอะไรแดงนะครับ
อันนี้เป็นรอยสักของพระอาจารย์ขวัญนะคะใช่

พิษณุโลกค่ะวัด ทับยาย เชียงค่ะพี่ใช่ค่ะ พิษณุ โลก
ตักมาสบายใจขึ้นเหมือนมีแรงจูงใจขึ้น

อยากจะลองทำเมนูผัดไทยหมูแดง

ได้เลย อ่าเดี๋ยววันนี้มาเรียนรู้สูตรกับน้องเต๋ากันเลยดีกว่าครับ

เอาละครับคุณผู้ชมวันนี้ผมจูด้ง
จะมาลองทำผัดไทยใส่หมูแดงกันครับ
ลำพังเนี่ยผัดไทยปกติผมยังทำไม่เป็นเลยครับ
โอ้ยและนี่เนี่ยมีเครื่องเยอะไปหมด

เนี่ยคุณแม่ครับถามนิดนึงว่าสูตรคุณแม่ให้มาเนี่ย
แล้วคุณแม่เนี่ยได้สูตรมาจากไหนอีกทีหนึ่งเหรอฮะ คิดเองค่ะ

อืมผมก็ไม่น่าถามเลยนะครับ
เกือบหน้าทิ่มผัดไทยแล้วใช่ไหมล่ะครับ

พี่โอด้งใส่น้ำอันนี้หนึ่งกระบวยค่ะ
อันนี้น้ำเป็นสูตรเราเองเหรอฮะ ต่อไป ใช่ค่ะ
อันนี้ผักกาดสับค่ะ ใส่ เลย ผัก กาด สับ

เดี๋ยวรอลวกเส้นอ๋อได้แล้วค่ะ
แน่ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ
ผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมไปแข่งเชฟกระทะเหล็กได้เลยนะครับ
ย
ใส่นิดหน่อยนึงค่ะ เสร็จแล้วปิดไฟได้เลย

อยากจะชิมแล้วสิเดี๋ยวเราไปนั่งชิมกันเลยดีกว่านะครับ
เส้นคือเหนียวอร่อยมีความหวานนิดๆ
หนึบปากจริงแค่เส้นก็อร่อยแล้ว

รถนี้ทางนี้โอ้โหบอกเลยนะ

แหม กินซะเกลี้ยงเลย
พอดีไม่ได้กินข้าวเช้ามานะครับ

ต้องบอกเลยว่าผัดไทยสูตรแม่ให้มาเนี่ย
ร่อยเด็ดเข็ดฟันจริงเลยล่ะครับ

คุณเต๋ายังมีเมนูอีกหลากหลาย
ให้ผมทานอีกด้วยครับเดี๋ยวไปดูกันครับ

เริ่มจากก๋วยเตี๋ยวน้ำกันก่อนเลยดีกว่านะครับ
น้ำใสก็จริงแต่ว่าน้ำเนี่ยมีความหวานอร่อยมาก
ส่วนเส้นเนี่ยเหนียวนุ่มนะครับ
ต่อไปครับจะเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งนั่นเอง
อร่อยฮะ หวานนี่โดดมาเลยฮะ
พอเจอรสชาติผักเนี่ยโอ้โห

ต่อไปจะเป็นก๋วยจั๊บนั่นเอง

หวานเค็มลงตัวอร่อยครับ

คือมาได้กินกะเพราหมูสับแล้วเขาใส่ตับ
ผมไม่อยากจะเชื่อว่าเข้ากันได้ยังไงอะ
โอ้โหอร่อยจริงๆนะฮะ โอ้ยอิ่ม ใครอยาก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
เสื้อของเรานั่นเอง อร่อยจริง เด็ดมาก

ผัดไทยแบบนี้มีเอกลักษณ์คุณชิสา
ที่จะใส่ถั่วฝักยาวที่ฝานบางแบบนี้
อยู่แถวสุโขทัยพิจิตรพิศนุโลก

ของกินท้องถิ่นเนี่ยน่าสนใจมีโอกาสแวะไปค่ะ